ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยทางสคบเขาก็ไปตรวจนะคะ
แล้วก็ไปเช็คดูปรากฏว่าคูปองเนี่ยขายไปกว่าหกแสนใบ
บริษัทเนี่ยขาดสภาพคล่องมากว่าสองเดือนก่อนที่จะปล่อยโปรโมชั่น
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทซะอีก คือมันก็ส่อเจตนาอะไรบางอย่าง
ถ้าออกมาในอีรอปนี้นะคะเตรียมที่จะให้ทาง ดี เอส ไอ เนี่ย
รับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษเพราะว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากเลยค่ะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นะคะลงพื้นที่ตรวจสอบร้านบุฟ
แล้วก็มีการค้างค่าเช่าด้วยนะคะมีการเรียกผู้จัดการสาขา
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็พบว่าบริษัทเริ่มมีปัญหาขาดสภาพคล่อง
ทางการเงินมากกว่า สอง เดือน เป็นหนี้ซัพพลายเออร์มากกว่า สามสิบ ล้านบาทค่ะ
สบคเตรียมสคบนะคะ
รวบรวมพยานหลักฐานเสนอกรมสอบสวนคดีพิเศษ

เนื่องจากพบพฤติการว่ามีการปล่อยโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เพื่อเป็นการจูงใจลูกค้าในช่วงที่ตัวเองขาดสภาพคล่อง
ซึ่งส่อเจตนาตั้งใจช่อก
กงค่ะ ตอนนี้ก็เราต้องเรียกเราออกหนังสือเรียกแล้วนะเรียกทางทางคุณเมธาคนึงสุขมาพบนะถ้าเขาไม่มาตามกำหนดเวลา

ส่วนของเราถ้าไม่มาแต่ข้อที่จริงหลักฐานปรากฏชัด
ว่าเขามีเจตนาในการที่จะผิดสัญญาไม่บริการตามที่กำหนดไว้
ก็จะมีการเสนอเรื่องให้อนุกรรมการ แล้วก็คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเสนอ
ดังนั้นก็ถือว่าน่าจะมีพฤติการที่น่าเชื่อ
ในความเห็นส่วนตัวคิดว่าน่าเชื่อน่าจะเข้าความผิดฐาน
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
พบว่ามีการขายคูปองผ่านแอปพลิเคชันประมาณ หกแสน ใบ
กว่าใบเนี่ยถูกใช้ไปแล้วนะคะใช้บริการไปแล้ว
ก็เหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ใบที่ยังไม่ได้ใช้บริการ
ตรงนี้เนี่ยเป็นเงินประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
คนที่ถือคูปองยังไม่ได้ใช้มีอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน คน
ตรงนี้ค่ะไม่ใช่น้อยเลยนะคะ
ถึงผู้ที่ สั่งซื้อคูปองผ่านแอปว่า
ตัวเองได้ไปลงบันทึกประจำวันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือรู้เห็นกับการปิดกิจการหนีลูกค้า
พร้อมฝากถึงผู้ที่ซื้อคูปองผ่านแอปนะคะว่า

เนื่องจากจำเป็นต้องปิดระบบเพื่อหยุดการสั่งซื้อใหม่
ส่วนการสั่งซื้อก่อนหน้านี้กว่า สองแสนใบ
ระบบนั้นมีการบันทึกข้อมูลไว้ครบหมด
จะนำข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการค่ะ
เราไปดูข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะ
ซึ่งระบุว่าบริษัทดารุมะซูชิจำกัด
จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ดำเนินธุรกิจให้บริการร้านอาหาร
มีนายเมธาชลิงสุกเป็นกรรมการบริษัท
ทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาทค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีแรกที่เริ่มทำธุรกิจเนี่ย
รายได้ สิบเอ็ด ล้านกว่าบาท ขาดทุน สี่ ล้านบาท
พอปี หกสิบ รายได้ ยี่สิบหก ล้านบาทกำไร หกแสนกว่าบาทนะคะ
ปี หกหนึ่ง รายได้ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทกำไร หกแสนเก้าหมื่น บาท
ปีหกสองรายได้สามสิบเก้าล้านบาทกำไรหนึ่งล้านบาท
ปี หกสาม รายได้ สี่สิบสาม ล้านบาทกำไรหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
แล้วพอปี หกสี่ เนี่ยรายได้ สี่สิบห้า ล้านบาทกำไรหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
เราจะให้คุณผู้ชมได้ดูความเป็นมาเป็นไป
แล้วดูข้อมูลว่าถ้าอีกหน่อยคุณผู้ชมจะไป
ร่วมลงทุนกับธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วมันเข้าข่ายลักษณะนี้มันจะเป็นจริงได้ไหม
นะฮะแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของแบรนด์แล้ว
ขณะผู้เสียหายที่ซื้อวอลเชอร์หรือว่าคูปองแทนเงินสดไปเนี่ยนะ

นายเอกพบเหลืองประเสริฐกับทีมงานสายไหมต้องรอดครับ
พาผู้เสียหายสองคนซึ่งเป็นเจ้าของร้านซูชิเฟรนไชส์
ชื่อดังนี้นะครับไปที่กองบัญชาการสอบสวนกลาง

กรณีลงทุนแล้วแต่ไม่สามารถเปิดร้านได้

ซื้อเฟรนไชส์ในราคา สอง ล้านบาท
มีข้อตกลงว่าจะแบ่งปันผลกำไรให้ร้อยละสิบจากยอดขายทั้งหมด
ซึ่งได้รับเงินปันผลในสองเดือนแรกเดือนที่สามเริ่มไม่ได้แล้วฮะ
แล้วก็อยู่อยู่มันก็หายไปเลยเงียบไปเลย ใช่ค่ะติดต่อไม่ได้ค่ะ หายไปเลยเหรอ
เหตุผลที่ปลามาส่งไม่ได้นี่มันเกิดจากอะไร เขาได้บอกไหม
ไม่ได้พูดชัดเจนว่ามันเกิดจากอะไรค่ะเขาแค่บอกว่ามันไม่เพียงพอ
เพราะว่าเขาเป็นคนดิวเองทั้งหมดติดต่อเองแต่เพียงผู้เดียวค่ะ
ในบริษัทก็คือไม่มีใครรู้นอกจากเขาคนเดียว
ตอนนี้ก็คือเราประกอบธุรกิจต่อไม่ได้ร้านก็เปิดต่อไม่ได้
เพราะไม่มีวัตถุดิบมาส่งค่ะ ก็คือ ทำอะไรต่อไม่ได้เลยตอนนี้
คือวัตถุดิบนะฮะที่ไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชมครับตอนนี้ราคาแซลมอนในในตลาดที่ส่งมาขายจากต่างประเทศเนี่ย
มันแพงขึ้นกว่าเดิมฮะมันแพงขึ้นกว่าเดิมจากหลายสาเหตุ
หนึ่งในนั้นก็มีไอ้สงครามรัสเซียยูเครนเกี่ยวข้องไปด้วยส่วนเธอคนนี้ฮะ
เธอคนนี้เนี่ยร้องไห้เปิดใจเลยทำไมถึงต้องร้องไห้
เธอทำธุรกิจมาจนมีพนักงานกว่าสามร้อยชีวิตนะครับ สามร้อยชีวิตที่รับผิดชอบ อืมค่ะ
แล้วเธอเนี่ยซื้อนะฮะใช้เงินซื้อเฟรนไชส์ไปสองล้านห้าแสนบาทครับ
เตรียมจะเปิดร้านย่านวัชลพลวันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
ถือว่าหนูโชคดีนะคะที่ร้านหนูไม่ได้เปิด
อย่างพี่เขามีพนักงานแล้ว
พนักงานที่เหลือเขาอีกสิบกว่าชีวิตเขาจะไปอยู่ยังไง
หนูเลยบอกว่าเออหนูยังถือว่าหนูโดนแค่เงินอะ
ร้านหนูยังไม่ได้กำไรก็จริงแต่แบบหนูไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตใคร
หนูก็แค่แบบหวังว่าให้เขากลับมาค่ะพี่
อย่างน้อยพี่มาดูแลพนักงานพี่ที่เหลืออีกสามร้อยกว่าชีวิตอะ

คือเรื่องนี้มันขยายวงอย่างรวดเร็วครับหมายถึงวงผู้เสียหายนะ

รวมกันอยู่กลุ่มนี้เป็นพันคนครับคุณผู้ชมคุณวราพร
แลกเปลี่ยนข้อมูลกันรวบรวมรายชื่อของคนที่รับผลกระทบ
จากการกระทำของบริษัทดังกล่าว
หรือว่าคูปองแทงเงินสดของร้านเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะมีคนนึงนะครับเธอมีคูปองอยู่ สองพัน กว่าใบ
ทำไมทำไมซื้อไปเยอะขนาดนั้นเธอชี้แจงบอกว่า
ซื้อมาเนื่องจากทางร้านกำหนดให้ซื้อได้ในราคาถูก
หากซื้อตั้งแต่ห้าใบขึ้นไป เธอก็สะสมเนี่ยซื้อสะสม ค่ะ
ซื้อรวบรวมไว้เพื่อจะขายต่อให้กับลูกค้าคนอื่น
เดือดร้อนสิครับแล้วตอนนี้ก็มีผู้เสียหาย
ที่ใช้คูปองไม่ได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนแล้วฮะ สองปีแล้ว ไม่เคยคิดว่าเจ้าของจะหายไปแบบนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือเหมือนแบบว่าเราก็ซื้อมาน้อยๆก็มาขายคนใน เฟซบุ๊ก คนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรื่อยๆมาจนมีฐานลูกค้าค่ะ เราก็เลยแบบว่าไปลงทุนเพื่อมาขายค่ะ บริการลูกค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความหวังนี่คืออาจจะแบบลิบหลี่ จริงๆ คือแบบว่าก็ไม่ใช่แค่เจน
เป็นผู้เสียหายบอกเลยว่ามีหลายหลายพันหลายหมื่นคนด้วยซ้ำอะค่ะ
เราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าอนาคตหรือข้างหน้าเนี่ย
มันจะใช้เวลานานแค่ไหนแล้วถามว่าจะได้เงินครบไหมด้วยดีกว่า
นี่เธอคือผู้เสียหายจากการนะครับ
ลงทุนในรูปแบบของคูปองแทนเงินสด
คุณผู้ชมไทยรัฐทีวีข่าวเย็นไทยรัฐรวบรวมข้อมูลให้คุณผู้ชมได้
ได้ตัดสินใจในการลงทุนครั้งต่อไปถ้ามันมีรูปแบบแบบนี้
คือเงื่อนไขการซื้อเฟรนไชส์ทำธุรกิจนะฮะโดยแบรนด์กำหนดไว้แบบนี้ไหม
ต้องซื้อวัตถุดิบผ่านทางแบรนด์โดยตรง
ขณะที่ผู้ลงทุนบางส่วนออกมาเปิดเผยผ่านรายการโทรทัศน์แห่งหนึ่งว่า
ผู้ซื้อเฟรนไชส์จ่ายเงินลงทุนนะสองล้านถึงสองล้านห้าแสนบาท
หลังจากนั้นก็รอกำไรปันผลเพียงอย่างเดียว
หากร้านที่ตั้งคุณมีค่าเช่าเหรอบริษัทออกให้รับผิดชอบทั้งหมด
ร้านของคุณมีค่าจ้างพนักงานบริษัทออกให้จ่ายให้ทั้งหมด
ค่าวัตถุดิบเหรอบริษัทออกให้จ่ายให้ทั้งหมด
เท่ากับว่าการลงทุนแบบนี้แค่จ่ายเงินซื้อเฟรนไชส์อย่างเดียวเนี่ย
คุณผู้ชมต้องคิดแล้วล่ะไอ้ว่าค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นน่ะ
บริษัทรับผิดชอบได้ทั้งหมดจริงเหรอ
ก็เลยเกิดคำถามว่าหากผู้ลงทุนไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วเนี่ย
บริษัทจะแบกค่าใช้จ่ายตามที่ผมพูดมาเนี่ยตามที่เรารวบรวมข้อมูลมาเนี่ย
ทุกสาขาได้ยังไงต้องคิดเยอะนะฮะ
ยอดจำหน่ายในแต่ละสาขาทุกวันจะต้องส่งกลับไปที่ส่วนกลางก็ตาม
อันนี้เนี่ยเรารวบรวมข้อมูลให้คุณผู้ชมได้เอ๊ะ
หากจะต้องลงทุนในครั้งต่อไปครับ
คือถ้าดูรูปแบบโมเดลธุรกิจแบบนี้เนี่ยมันก็จะไปคุ้นกับอีกอย่างหนึ่ง
มันเป็นข่าวขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการซื้อเฟรนไชส์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว นะคะ ฮะ
วันนี้ทนายรัชพล ก็เป็นท่านหนึ่งที่พาผู้เสียหายของดารุมะนี่แหละค่ะ

ไปที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ
พาผู้เสียหายไปร้องเรียนที่ศูนย์รับแจ้งความปคบ.
แล้วก็ส่งเอกสารทั้งหมดให้กับผู้กำกับการหนึ่งปคบ.
เพื่อส่งให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาตามลำดับชั้นนะคะ
ทนายความในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากผู้เสียหาย
ไม่ใช่เพียงแต่ผู้เสียหายเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมผู้จัดการทั่วไปของบริษัทดารุมะเนี่ย
ก็ยังออกมาร่วมกับผู้เสียหายและทนายความเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้บริโภคด้วย
ก็มีการระบุบอกว่าถึงแม้ว่าเจ้าของจดทะเบียนรูปแบบบริษัท
แต่ว่าไม่มีสำนักงานเอายิ่งเข้าเขาเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
ส่วนการจ่ายเงินด้านต่างของทางเจ้าของเป็นผู้ดำเนินการ
ตนเองซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำธุรกิจ
ที่ไม่มีระบบใดจนผิดสังเกตค่ะ อืม
ก็คือมีการจดทะเบียนบริษัทนะคะแต่ว่าแค่ไม่มีออฟฟิศ
ก็คือรอคำตอบอยู่ว่าจะยังไงต่อไปหลังจากพรุ่งนี้ที่ไปประกันสังคมแล้วอะค่ะ
ไปปกติเดี๋ยวก็คงกลับมาจนกระทั่งเห็นยอดไม่สั่งปลาในวันที่
เพราะว่ามันจะเปิดร้านอยู่แล้วเราว่ามันแปลก
ก็เลยถึงได้ทำไงดีเอาไงดีเราไม่มีปลาขาย

แล้วก็โทรแจ้งลูกค้าก่อนว่าร้านปิด
แล้วก็ระบบมันล่มระบบเสีย
แล้วเสร็จแล้วมาเจอกันที่สาขาอ่อนนุช
คุยกันว่ายังไงแล้วก็เชิญทรัพย์ต่างเข้ามาด้วย
และถึงได้รู้ปัญหาต่างๆ
โอ้โหค่ะทุกอย่างตอนนี้ผู้จัดการก็ต้องคอยตอบคำถามนะคะ
ก็เลยวันนี้มาในฐานะผู้เสียหายอีกคนนึง

คดีนี้ทนายรัชพลบอกว่าได้ประสานให้ปคบเตรียมสอบเพิ่มเติมค่ะ
กรณีลักษณะการลงทุนแบบนี้เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ด้วยหรือไม่
เพราะว่ารูปแบบการลงทุนและการปันผล
อาจจะแตกต่างจากธุรกิจเฟรนชายตามปกติค่ะ
ส่วนประเด็นคูปองสินค้าของทางร้าน

ผู้เสียหายที่ซื้อกับทางร้านแล้วใช้ไม่ได้

กลุ่มที่ซื้อมาจากทางร้านแล้วขายต่อเพิ่มราคา

อันนี้ก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะต้องแยกเป็นสองกลุ่มค่ะ